กลับมาในเช้าข่าวชัดโซเชียลช่วงนี้นะคะ
มีข่าวเรื่องของสุนัขหลายประเด็น
ที่เชื่อว่าคนรักสุนัขฟังแล้วโอ้โห
สลด ใจ นะคะอยากให้ฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาหน่อยเสียใจ อืม
มีพลเมืองดีค่ะพบเห็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเป็นผู้ชาย
กำลังไปกระทำชำราวสุนัขเพศเมีย
อยู่ภายในซอยท่าดินแดง สิบหก นะคะ
พลเมืองดีคนนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตามความผิดในพระราชบัญญัติการทารุณกรรมสัตว
แล้วก็ไปติดตามทางสมาคมต่างให้มาช่วยเหลือสุนัขด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะสุนัขตัวนี้
ต้องบอกเลยว่าหน้าตาท่าทางเนี่ยกลัวคนไปแล้วนะ

อยู่ในซอยท่าดินแดง สิบหก ย่านคลองสาน
คนที่เห็นบอกว่าโอ้โหตอนนี้เจ้าดำกลัวคน

แล้วก็หน้าตาท่าทางเนี่ยหวาดกลัวไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ

เพราะว่าเจ้าดำถูกคนร้ายเป็นผู้ชายแปลกหน้า
ไม่ใส่เสื้อสวมใส่กางเกงขายาว
มีรอยสักที่บริเวณต้นแขน
กระทำชำราวเจ้าดำในช่วงเช้ามืด
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อวัยวะเพศของเจ้าดำมีอาการอักเสบ

นางสาวนุสราเขมกานนท์ผู้ที่คอยอุปการะ

เช้าวันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงเจ้าดำ
ร้องด้วยความเจ็บปวดก็เลยวิ่งไปดู
เห็นเลยนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยกำลังกระทำชำราวเจ้าดำอยู่
คุณนุสราก็เลยตะโกนให้หยุด
คนร้ายได้ยินเสียงคุณนุสราตกใจวิ่งหนีไป

กับทางสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชุปธรรม

ฟังเสียงคุณนุสราที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ

เขากำลังจะจับไอ้ดำว่าเฮ้ยดำเป็นอะไร

พอส่องไปปุ๊บด้วยความที่ว่าเขานั่งหลบมุมอยู่ตรงนี้ค่ะ
หันไปปุ๊บ เห็นมันทำอย่างนั้นพอดีอะค่ะ
คือเขานั่งลงกับพื้นแล้วก็กางเกงกองกับพื้นนะคะ

พี่ก็เลยโมโหมากไม่คิดว่าจะเจอช็อตนี้ไง
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอะไรหมาหมาพี่
บอกให้อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธออะไรอย่างนี้
ทางสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชูปธรรม
หัวหน้าฝ่ายก็คือคุณชัญญาผาสุพงศ์บอกว่ารับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้แล้วค่ะ
หลังจากรู้เรื่องก็แนะนำให้คุณนุสรา
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา
และทางสมาคมก็จะเป็นคนกลางในการประสานงานกับตำรวจให้ด้วยนะคะ
กรณีสัตว์เลี้ยงถูกกระทำในลักษณะคล้ายกับกรณีของเจ้าดำ
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กรณีคนไปกระทำชำราวสุนัขเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
แต่ไม่ได้มีการไปแจ้งความไม่ได้มีการรายงานข่าวเป็นวงกว้าง
ก็เลยคนอาจจะไม่ค่อยรู้แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยแนะนำว่าให้น้องเนี่ยไปแจ้งความ
เพราะว่าหลายคนเวลาเจอแบบนี้ปุ๊บตกใจทำอะไรไม่ถูก
แม้ว่าตัวเองจะมีจิตเมตตาสัตว์
นึกถึงวิธีการจะช่วยเหลือสัตว์เป็นที่ตั้ง
แต่บางทีวิธีการที่ถูกต้องในการเรียกร้องสิทธิของสัตว์คืออะไร

ถ้าเจอแบบนี้ค่ะกรณีสัตว์ถูกทารุณกรรมไม่ว่าจะกรณีไหนนะคะ
พรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พศ
เน้นเรื่องของสัตว์เลี้ยง สุนัขแมว สัตว์ชุมชนประมาณแบบนี้เนี่ยนะ
คือไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าของหรือว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ

แต่เนี่ยถ้าเราเห็นสัตว์ถูกกระทำการทารุณ
เราสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้
ซึ่งเบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล
สมเด็จเจ้าพระยาได้รับแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็จะเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ

นำมาประกอบกับรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แล้วก็จะมีการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณ
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ทางสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชุปธรรม

ไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นเจ้าของสัตว์ประเภทนั้น
เราเห็นการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เราสามารถไปแจ้งความไปร้องเรียนได้ทันทีนะคะ